ส่วนผู้ค้าผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากหมูบอกว่า
ถึงแม้ราคาเนื้อหมูจะมีการปรับขึ้นหรือว่าปรับลง

เพราะว่าราคาเนื้อหมูหน้าเขียงนั้น

แต่ว่าช่วงนี้ใกล้ช่วงของตุจีนเอง
ต้องมีการปรับตัวการทำแพ็คเกจใหม่

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ

เป็นสินค้าหมูแปรรูปที่ขายดีในช่วงนี้ค่ะ
แม้ว่าราคาเนื้อหมูในตลาดจะเพิ่มขึ้น
แต่ผู้ประกอบการยังคงขายสินค้าในราคาเดิม
โดยขายอยู่ที่ราคาถุงละประมาณ หกสิบถึงสามร้อย บาท
หรือ ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เจ้าของร้านขายหมูแปรรูปลิ้มจิงเหียง

แม้ช่วงปีที่ผ่านมาราคาเนื้อหมูในตลาด

โดยหมูหน้าฟาร์มลดลงมาถึงสิบกว่าบาท
แต่ราคาหมูหน้าเขียงไม่ได้ปรับลดตาม
ทำให้ไม่ส่งผลใดต่อผู้ประกอบการมากนัก
ถ้าราคาหมูหน้าฟาร์ม ลดลงใช่ไหมครับ
คือราคาหมูหน้าเขียงที่ขายตามเขียงก็ไม่ได้ลดลง

เราก็เลยทางเราก็เลยไม่มีผลกระทบอะไร
ผมว่าอนาคตเนี่ย ราคาหมูหน้าฟาร์มน่าจะขึ้นนะฮะ
แต่ว่าช่วงนี้ช่วงใกล้กุดจีนมามันก็มันก็ขึ้นมาแล้ว
แต่ว่ามันก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรเท่าไหร่
ว่า ทางทางหมูคนผู้ค้าหมู
เขาก็น่าจะรู้ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันยังไม่ มันยังไม่ work อะไรเท่าไหร่

ราคาเนื้อหมูหน้าเขียงจะปรับเพิ่มขึ้น สี่ถึงหก บาท
แต่ผู้ประกอบการยังยืนยันว่า
จะไม่ปรับราคาสินค้าหมูแปรรูปขึ้น
เพราะราคายังปรับขึ้นไม่มากนัก
เรารู้แล้วว่าตรุษจีนมันจะขายเยอะ
เราก็ต้องเก็บสต๊อกไว้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพอหมูขึ้นหรือลงอะไรตอนช่วงใกล้ๆกุดจีน
มันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ

หากราคาหมูหน้าเขียงปรับเพิ่มขึ้นไม่ถึงร้อยละยี่สิบถึงสาม
ก็จะไม่มีการปรับราคาสินค้าที่วางขายหน้าร้าน
คือมันก็กระทบบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากมาย
ในแค่ของราคาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ปรับราคา

หมูแผ่นโลนึงก็ประมาณห้าร้อยหกสิบ

เป็นช่วงที่สินค้าประเภทหมูแปรรูปขายดีที่สุด
จากคนไทยเชื้อสายจีนนิยมซื้อไปไหว้เจ้า
ผู้ประกอบการบางรายยังได้ปรับแพ็คเกจสินค้า

เช่นทำเป็นกระเช้าหรือติดริบบิ้นตกแต่งเพิ่มเติม
เพื่อให้สามารถซื้อเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่

โดยคาดว่าจะสามารถทำยอดขายได้มากกว่า

และสามารถสร้างรายได้ถึงหลักแสนต่อวัน
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน